โดนแฟนเพลงดึงล่วงตกเวทีไปเลยค่ะ
จนกระทั่งมีเสียงดังร้องกรี๊ดกันสนั่นเลยล่ะค่ะ
แต่โชคดีนะคะไม่เป็นอะไรมากค่ะ
ผลเอ็กซาเรย์เนี่ยผลตรวจปกติปกติดีค่ะ

เพราะกล้ามเนื้อหลังและคอได้รับการกระแทกนะคะ

งั้นก็คงไม่ตายเหลือแต่ชื่อ

แล้วก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาด้วยนะคะ
อันนี้ก็เพิ่งมาบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะคุณเบิ้ลค่ะ